มาดูสถานการณ์การแข่งขันฟุตบอลในบ้านเรากันบ้างดีกว่านะคะ
หลังจากมีการประกาศผ่อนปลนในเฟสที่สี่ออกมาแล้วนะคะ
แต่ว่าให้เกมการแข่งขันกีฬาสามารถกลับมาแข่งขันได้
แต่ว่ายังไม่ให้ผู้ชมเข้าไปชมเกมการแข่งขันในสนาม
ทีนี้ก็มีการพูดถึงเกมอุ่นเครื่องว่ายังสามารถอุ่นเครื่องได้อยู่หรือเปล่า
ต้องรอการกีฬาแห่งประเทศไทยอนุมัติอีกทีหนึ่งค่ะ

ผ่อนปลนกิจการต่างระยะที่สี่นะครับ
กำหนดให้กีฬาสามารถจัดการแข่งขันได้
ผลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมคมกีฬาฟุตบอล
กับทีมข่าวนะครับว่าตามที่มีข่าวไปแล้วก็คือ
ฟุตบอลไทยลีกจะกลับมาเตะ สิบสอง และ สิบสาม กันยายน

เนื่องจากว่าแจ้งให้สโมสรสมาชิกได้รับทราบแล้ว
ขณะที่การเตรียมความพร้อมด้วยการจัดเกมอุ่นเครื่องระหว่างสองทีมนะครับ
ทางสบคกำหนดให้การกีฬาแห่งประเทศไทย
เป็นผู้ควบคุมดูแลการจัดการแข่งขันกีฬาทั้งหมด
ทำให้ต้องพิจารณาว่าทางกรกฐจะมีมาตรการจากนี้อย่างไร
ให้มีความชัดเจนและสามารถดำเนินเกมการอุ่นเครื่องได้นะครับ
สังคมกีฬาฟุตบอลก็จะมีการประชุมกับคณะกรรมการร่างระเบียบการอีกครั้ง
วันศุกร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับ
ก็น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นครับ

เขาก็คัดเลือกกุญสือของทวิปเอเชียเก้าคนด้วยกัน
ที่มีผลงานในการคุมทีมชาติโดดเด่น
ซึ่งหนึ่งในนั้นที่ติดโผล่ก็คือ
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุญสือทีมชาติไทยนะคะ
สองสมัยก็คือปี สองพันสิบสี่ แล้วก็ สองพันสิบ
แล้วก็ยังพาทีมชาติไทยค่ะสร้างประวัติศาสตร์นะคะ
เข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลก สองพัน
รอบคัดเลือกโซนเอเชียได้สำเร็จ
รวมถึงยังเป็นผู้นำในการปลุกกระแสฟุตบอลไทย
กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ ครับ
ส่วนกุญสือคนอื่นที่ติดโผล่นะครับ
อดีตกุญสือทีมชาติญี่ปุ่นในช่วงปี สองพันสิบ
ปาร์คฮังซอร์กุญซือทีมชาติเวียดนามคนปัจจุบันนะครับ
เฟลิกซานเชสกุญสือทีมชาติกาต้าคนปัจจุบัน
ลาดอสโกอัฟราโมวิชอดีตกุญซือทีมชาติสิงคโปร์

และอีกคนก็คือราชาโคปาวนะครับอดีตกุญสือทีมชาติมาเลเซีย
ที่คุมทีมเสือเหลืองช่วงปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสาม ครับ